แล้วเขาตากแดดตากฝนแบบนี้มานานสามเดือนแล้วด้วยค่ะ

ห้ามให้อาหารสุนัขมีเจ้าของ
อ้าว นั่นน่ะสิ อ้าวทำไมอะ

ที่กลางแจ้งริมถนนสายหลังวัดท่าไซหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าทอง

บอกว่าสุนัขตัวนี้น่าจะอายุประมาณ สามถึงห้า ปี

แล้วก็เขียนข้อความไว้ห้ามให้อาหาร

ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของเจ้าสุนัขตัวนี้
แต่มีนายนารินขวัญแก้ว

อ้างว่าเป็นประธานศูนย์ยุติธรรมอำเภอกาญจนดิต

หากไม่มีใครยอมรับเป็นเจ้าของ

แล้วก็ยืนยันจะดูแลสุนัขตัวนี้เอง

ส่วนสาเหตุเป็นเพราะสุนัขตัวนี้

นายนารินก็เลยโมโหไม่พอใจ
ก็เลยเอาเขาไปล่ามทำโทษไว้

ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเห่าเสียงหอนโหยหวน

เนื่องจากเกรงกลัวอิทธิพลนะคะ

ตัวแทนกลุ่มคนรักสุนัขได้เข้ามาพูดคุยเจรจา
ขอให้นำสุนัขไปไว้ที่ที่ดีกว่านี้

สุนัขตัวนี้เป็นของเพื่อนลูกชายเอามาฝากไว้
ยังไงก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นของตัวเอง

บอกว่าเพื่อนลูกชายเอามาฝากไว้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อให้ตำรวจเดินทางมาลงบันทึก
พร้อมกับประสุทธิ์จังหวัดเข้ามาตรวจสุขภาพ

จากนั้นนายนารินยืนยันจะนำสุนัขกลับไปล่ามไว้ในบ้าน
และได้ทำบันทึกตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดู
ให้ถูกสุขลักษณะไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่พร้อมอาสาสมัครของมูลนิธิ

รับกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองผูกไว้หน้าบ้านของตัวเอง